คือเขาไลฟ์ไงคุณแล้วก็ด่าตำรวจที่สงขลา
บอกว่าเนี่ยจับแต่พวกที่แว้นมอเตอร์ไซค

บอกว่าระเบิดลงวันไหนก็ไม่รู้นะ

ทำกี้แล้วกูเบี้ยกูจอด

ไว้นะ ระเบิดลงวันไหน

จับ กี้ตัวดัง

เด็ก ไอ้มา
โอ้ตื๊ดหลายครั้ง

ทีนี้ค่ะ เป็นคนเดียว

โห คือคุณคลิปนี้

ในคลิปนี้ขอหมายจับสามข้อหาเลยนะ
หนึ่งคือหมินประมาทเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่
สองคือผิดพรบคอม

แล้วก็สามเป็นภัยต่อความมั่นคง
เพราะอะไรไปขู่ไงว่าโรงพักน่ะจะโดนวางระเบิด
ก็ผู้กำกับบอกว่าไม่ต้องห่วงคุณนักข่าว

แล้วก็ฝากไปถึงพ่อแม่ของไผ่เลยนะ
คือยังไงตำรวจบอกว่าจะจับกลุ่มเด็กแว้นอย่างหนักต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานใครก็ตามที่ขี่รถเสียงดัง
ปรับแต่งสภาพรถแล้วมาขี่บนถนนหลวง

จะส่งสารขอยึดรถให้หมดทุกคันเลยนะคะ